พาคุณผู้ชมไปดูที่แจ้งวัฒนะหน่อยละกันค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
เพราะว่าได้รับแจ้งมาว่าอาคารแห่งนี้

แล้วก็ควบคุมตัวนักเล่นเนี่ยได้เกือบเก้าสิบคนนะคะ
เรื่องนี้พลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมล

อยู่ที่ซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่ที่เขตหลักสี่

ตอนที่เข้าไปเนี่ยอาคารแห่งนี้มันเป็นอาคารชั้นเดียว

เจอโต๊ะเป็นโต๊ะพนันสี่โต๊ะ
มีโต๊ะเสือมังกรสองโต๊ะโต๊ะไฮโลหนึ่งโต๊ะโต๊ะกำถั่วหนึ่งโต๊ะ
แล้วก็เจอนักพนันเนี่ยแปดสิบเก้าคน
เป็นคนไทยเจ็ดสิบห้าคนแล้วก็คนต่างด้าวสิบสี่คน
กำลังจับกลุ่มกันอยู่เลยเล่นพนันอยู่นะคะ
ทีนี้ตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงเนี่ย
ก็มีทั้งที่สวมหน้ากากอนามัยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย
ตำรวจก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่มค่ะ
ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็บอกนะคะ บอกว่าสืบเนื่องจากนโยบายของผบตรเนี่ยเน้นย้ำเลย ท่านสั่งการให้ทุกหน่วยงานต้องบูรณาการต้องตรวจสอบสถานที่ที่มีการลักลอบเล่นพนันโดยผิดกฎหมาย
โดยไปสอบสวนหาข่าวหาจากสถานที่ที่เคยมีการจับกลุ่มมาก่อนหน้านี้
แล้วก็สถานที่ที่ยังมีการเปิดเล่นอยู่จนมาล่าสุดเนี่ย
สืบทราบว่าที่ตรงนี้ลักลอบเล่นการพนันโดยผิดกฎหมาย
ทีนี้ก็เลยต้องบูรณาการกันแล้วก็เข้าไปตรวจสอบ
เบื้องต้นเนี่ยนะคะจากการข่าวก็พบว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็เคยโดนมาแล้วนะโดนตำรวจจับมาแล้ว
แล้วก็ลักลอบมาเปิดอีกรอบนึงบ่อนเนี้ย
เป็นของนายสอเสือที่ลักลอบแอบเปิดมาสักระยะหนึ่งแล้ว

เบื้องต้นนักเล่นทั้งหมดเนี่ยก็ถูกแจ้งข้อหาค่ะ
ลักลอบเล่นพนันโดยผิดกฎหมาย
เรื่องเกี่ยวกับการห้ามชุมนุมมั่วสุมรวมตัวกัน
หรือกระทำกิจกรรมใดในสถานที่แออัด
แล้วก็ถูกคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนที่สพทุ่งสองห้อง

แล้วก็มีการประสานทางสาธารณสุข

ตรวจไข้ของนักพนันทั้ง แปดสิบเก้า รายทั้งหมด
แล้วก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วย